ที่อยากจะนำเสนอเป็นของทางภาคอีสานเหมือนกัน
จนถึงออกพรรษาเนี่ยเขาจะงดจัดงานกันใช่ไหม
แต่พิธีที่เราจะให้ดูต่อไปนี้นะคะ

และก็ออกพรรษาเลยค่ะ เอาล่ะที่ดูอยู่
อาจจะไม่คุ้นกันนะว่าเอ๊ะอันนี้เขาทำอะไรแล้วมันคือพิธีอะไร

ใช่ไม่เคยเห็นกันใช่ไหมคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
พิธีที่เราชมกันอยู่นี้นะคะคือพิธีไหว้ครูในวันเข้าพรรษา
หรือเขาเรียกกันว่าพิธีมะมวดบองบอด หรือการละเล่นบังบด
บังบดหรือบังบด

ใช่คือไม่เคยได้ยินเท่าไหร่แต่ว่าพิธีกรรมนี้นะคะ
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมร
เขาจะจัดขึ้นในหมู่บ้านลันแต๊อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
จะจัดในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาของทุกปี
และก็จะจัดในวันพระจันทร์เต็มดวงด้วย
คุณชนะออกมาได้ไหมช่วงพระจันทร์เต็มดวง
ผมผมก็ถ้าประตูมันเปิดก็จะออกมาได้
ได้นะคะลองมาดูพิธีกรรมนี้
คือพิธีกรรมนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อไหว้ครู

แล้วก็จะมีการเข้าทรงไร่รำกันตลอดทั้งคืน
จนฟ้าเนี่ยรุ่งสางเลยนะคะ
ส่วนในถาดที่เราเห็นว่าเขาวางไว้บนศีรษะบนหัว
จะมีกรวยผ้าขาวเงินสิบสองบาท
หรือที่เขาเรียกกันว่าขันครูนั่นแหละ ค่ะ
ถาดนะคะจะเปรียบเสมือนครูอาจารย์
เขาจัดขึ้นแบบนี้ก็เพื่อให้ลูกศิษย์อยู่เย็น
เป็นสุขรักษาอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ด้วยนะคะ
เป็นพิธีมะมวดที่เพิ่งจะเคยเห็นกันจริง
มะมวดของทางทางคนไทยเชื้อสายเขมรเนี่ย
มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีเหมือนกันเนาะ
ดูแล้วก็เอาได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดความรู้นะคะ
ยังไงแต่ละพิธีเขามีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
ทำเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปด้วย
และดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ตี อันเดอร์สกอร์ สองห้าสามแปด ค่ะ